คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยเนี่ย
อาจารย์พูดถึงเรื่องการกระตุ้นการช่วยเหลือหลังจากน้ำท่วมใช่ไหม
แต่เรื่องแบบนี้นะอาจารย์บอกว่าจะต้องกระแทกกระทุ้งกระตุ้น
ต้องต้องพูดกันอยู่เรื่อยๆแล้วค่ะ ต้องว่ากันด้วยเรื่องของระบบที่มัน ให้การช่วยเหลือเนี่ย ใช่
ไปถึงประชาชนโดยเร็ว ใช่ค่ะ เพราะว่าความเร็วนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยอยู่กับอาจารย์สุภาพแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
ต้องขีดเส้นใต้ต่อไปอีกวัน เรื่องที่จะกระตุ้นกระทุ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเยียวยา
ต้องดำเนินการยังไง มันถึงจะรวดเร็วกว่าที่มันควรจะเป็น
ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งเป็นประโยชน์เท่านั้น อย่าให้เหมือนในอดีต
ในอดีตเนี่ย บางทีถ้าฟังในสภานะครับ
ผู้แทนเขาพูดกันเรื่องงบเยียวยาน้ำท่วม กว่าจะออกมาโน่น
เป็นหน้าแรง งบเยียวยาภัยแล้งกว่าจะออกมาก็หน้าฝน
เพราะใช้ระยะเวลานานมาก อันนี้ก็เข้าใจได้ว่าทำไมมันต้องนานมาก
แต่ว่าเรื่องเยียวยาน้ำท่วมคราวนี้เนี่ย ควรจะถอดบทเรียนว่า
ทำยังไงถึงจะเร็ว ทำยังไงถึงจะไม่เสียหาย
ทำยังไงถึงจะไม่สะเภาบกพร่องเร็วแต่ไม่เสียหาย
เร็วแต่ไม่มีการทุจริตอันนี้สำคัญ วันนี้เนี่ย
เรื่องของการเยียวยาน้ำท่วม มีคำตอบเป็นภาพรวมออกมาแล้ว
คำตอบที่เป็นภาพรวมก็คือว่า เอามาตรการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองก่อน
ล่าสุด ธนาคารของรัฐเจ็ดแห่งเจ็ดธนาคาร
เขาได้ออกมาตรการช่วยเหลือ ออกมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด มาตรการ
อันที่สอง หน่วยงานของกระทรวงการคลัง
เขาก็เข้าร่วมด้วยเขาออกมาตรการมาอีกสิบสี่มาตรการ
รวมมาตรการจากธนาคารของรัฐเจ็ดแห่ง กับมาตรการของหน่วยงานในกระทรวงการคลัง
หกหน่วยงานรวมแล้วสามสิบห้ามาตรการ
มีรายละเอียดเยอะไม่ลงลึก แต่ถ้าดูภาพรวมเนี่ย
เอามาตรการจากธนาคารก่อน
ส่วนใหญ่ก็เป็นมาตรการเดิมที่เคยเอามาช่วย
คือพักชำระหนี้ ลดเงินต้นและดอกเบี้ย
ปรับปรุงโครงสร้างหนี้สนับสนุนสินเชื่อเพิ่มเติม
และพักชำระค่าธรรมเนียมค้ำประกัน เป็นต้น
อันนี้หลักนะ อันนี้เขาจะลดให้เขาจะดูแลให้

แต่ละธนาคารเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดของเขา
เหมือนกันบ้างต่างกันบ้างตรงตัวเลขรายละเอียด
ฉะนั้นเนี่ย พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วม
ใครเป็นลูกค้าธนาคารไหน ก็ไปประสานกับธนาคารนั้น
เขาจะบอกเราใครเป็นลูกค้าธนาคารออมสินไปถามที่ออมสิน
ใครเป็นลูกค้าธนาคาร ธกส ก็ไปถามกับธนาคารธกส.
ใครเป็นลูกค้าธนาคารอาคารสงเคราะห์ ก็ไปถามเอากับธนาคารอาคารสงเคราะห์
แล้วจะทราบรายละเอียดจากธนาคารนั่นเองว่า
เขาจะช่วยเหลือ ท่านเข้าไปอยู่ในกรอบไหน

เรื่องที่สอง มาตรการจากหน่วยงานของกระทรวงการคลัง
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้อะไรมั่งล่ะ
กรมสรรพากรกรมสรรพากรเนี่ยมีหน้าที่จัดเก็บภาษี
มาตรการเขาจะออกมาก็คือเรื่องการลดหย่อนภาษี

ไม่ว่าจะเป็นภาษีบุคคลธรรมดาหรือภาษีนิติบุคคล
ฉะนั้น ท่านที่ถูกน้ำท่วมเจออุทกภัยก็ไปประสานกันเองเหมือนกันว่า
ท่านอยู่ในข่ายที่เขาจะช่วยยังไง
อีกหน่วยงานหนึ่งกรมธนารักษ์
อ้าวกรมธนารักษ์เขาก็มาเกี่ยวข้องนี่
คือเขาจะยกเว้นค่าเช่าที่ราชพัสดุ
ยกเว้นสูงสุดให้สองปี ก็มีหนึ่งปีก็มี
แล้วแต่ความเสียหายของบ้านเรือน
ใครที่เช่าที่ดินอยู่
เช่าจากราชพัสดุของกรมธนารักษ์เนี่ย
จะได้ประโยชน์เขาจะผ่อนปลนให้
ศุลกากรก็เกี่ยวครับ

เขาจะยกเว้นอากรสำหรับไทยก็ตามแต่ที่จะนำสินค้าเข้ามา
แล้วจะเอาสินค้านั้นไปบริจาค
ให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม เอามา

เพราะถือว่าเอาไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม

ให้สั่งสินค้ามาช่วยเหลือกัน
กรมสรรพสามิตก็เกี่ยวครับ
กรมสรรพสามิตเนี่ยเขา
เขาขยายกำหนดเวลา
ที่จะยื่นงบเดือนสำหรับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม
ผู้ประกอบกิจการสถานบริการในจังหวัด
ที่มีการ ประกาศ เป็นพื้นที่ประสบอุทกภัย
คือเจ้าของกิจการที่อยู่ในจังหวัด
ที่ประกาศเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยเนี่ย
ท่านที่เกี่ยวข้องกับกรมสรรพสามิต
เขาจะขยายเวลายื่นงบเดือนให้

ไม่ต้องมา ประเด็นประดังประเดมาเดือดร้อนเอาตอนนี้
ทั้งหมดนี่คือมาตรการที่ออกมาจากฝ่ายธนาคารเจ็ดแห่งของรัฐ
ออกมาจากหน่วยงานในสังกัด กระทรวงการคลัง
ใครจะได้รับความเยียวยาช่วยเหลือส่วนไหนยังไง
ก็ไปตามรายละเอียดอย่างที่ว่า
ทีนี้เรื่องเฉพาะเกษตรกร
ฟังนะครับเฉพาะเกษตรกรภาคการเกษตรเนี่ย
เป็นความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรโดยตรง
เขามีรายละเอียดตรงนี้
รายละเอียดมาจากรักษาการท่านปลัดคุณประยูรอินสกุล
ท่านเป็นประธานกันในที่ประชุมติดตามแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตร
แล้วท่านบอกว่าได้เตรียมเสนอโครงการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติ
ซึ่งมีพื้นที่ประสบอุทกภัยรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า จังหวัด
ส่งผลกระทบต่อผลผลิตและโอกาสในการสร้างรายได้ที่เกษตรกรควรจะได้รับ
ทำให้กระแสเงินสดในมือของเกษตรกรลดลง ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ
พร้อมจะเร่งปรับแผนบริหารจัดการน้ำและบริหารความเสี่ยงเพิ่มเติม
เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี่เรื่องที่จะทำ
หลังจากนั้นท่านก็ให้ข้อมูล ว่าตอนนี้ ที่ได้รับผลกระทบไปห้าสิบหกจังหวัด
เนี่ย เกษตรกรที่เจอปัญหา ห้าแสนสามหมื่น กว่ารายครอบคลุมพื้นที่ สี่ล้าน ห้าหมื่นแสนไร่
เฉพาะที่เป็นนาข้าวเนี่ยเกือบสามล้านไร่
เป็นพืชไล่และพืชผักหนึ่งล้านสี่แสนไร่
เป็นไม้ยืนต้นอื่นอีกเยอะ
สำรวจพบความเสียหายแล้วเกษตรกร เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายที่เจอผลกระทบ

นกว่าไร่ ส่วนความเสียหายใครมากใครน้อยแค่ไหนเนี่ย
เขาจะลงไปสำรวจ ฉะนั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ไปสำรวจ
พี่น้องประชาชนก็จะได้รู้ว่าแต่ละครอบครัวเนี่ย จะได้สิทธิ์
จะได้รับการเยียวยา จากค่าโน่นค่านี่เท่าไหร่
ไร่นาเท่าไหร่สัตว์เลี้ยงเท่าไหร่ปศุสัตว์เท่าไหร่
อันนี้ เขาจะบอก เพียงแต่จะย้ำกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
ต้องเร็วครับ เพราะช้ากับเร็วเนี่ยมีผลต่างกัน
เหมือนเราเอาอาหารไปให้คน ตอนที่เขาหิวอยู่เนี่ย
มีประโยชน์มากแต่ถ้าเขากินอิ่มแล้วเอาอะไรมาให้

ซึ่งทั้งหมดที่ต้องย้ำมาช่วง สามสี่ วันก็คือว่าต้องเร็ว
ผมก็เข้าใจแล้วครับว่าระเบียบราชการบ้านเรานั้นเนี่ย
เขาวางไว้ให้มีการตรวจสอบกัน จึงต้องมีหลายแผนกหลายฝ่ายหลายโต๊ะ
ถ้ามันง่ายเดี๋ยวก็สะเพราบกพร่องราชการเสียหาย
แต่ว่าพอมีหลายโต๊ะมีการตรวจสอบหลายขั้นหลายตอนแต่ละขั้นแต่ละตอนกว่าจะผ่านได้แต่ละโต๊ะมันช้าไงครับ
มันช้าไงครับ ทำยังไงถึงจะพบกันครึ่งทาง
คือหนึ่งละเอียดรอบคอบ ไม่ให้มีใครไปร้องเรียนทีหลัง
ไม่เกิดสภาพว่า ไปติดคุกเอาตอนหลัง
แต่ว่าเร็วด้วย ละเอียดแต่เร็วด้วยยากหน่อย
แต่อย่าลืมว่า ขณะนี้เนี่ย ประชาชนเดือดร้อน
ขอให้นึกถึงภาพ ประชาชนที่เขา ไปอยู่บนหลังคา
ไม่มีที่จะนอนไม่มีที่จะกิน ถ้านึกภาพเหล่านี้ออก
มันจะเป็นแรงผลักดันให้ข้าราชการที่เกี่ยวข้องทำงานเร็วขึ้น
คนที่เป็นหัวหน้างานคนที่เป็นรับผิดชอบ
จะต้องกระตุ้นเรื่องนี้นายกจะต้องกระตุ้นเรื่องนี้ว่า
รอบคอบได้ อย่าให้ผิดพลาดแต่ต้องเร็ว
ช้ามากเท่าไหร่ยิ่งเดือดร้อนเท่านั้น
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ